ยังอยู่ที่เรื่องเกี่ยวข้องกับสสเต้มงคลกิจนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่บอกก่อนว่าไทยรัฐทีวีไม่สนับสนุนความรุนแรงในทุกกรณีนะ
แต่ว่าอันนี้มันเป็นกระแสขึ้นมาเพราะว่า
คนสนิทของคุณวันอยู่บำรุง
ไลฟ์เฟซบุ๊กเลยนี่ฮะนี่ฮะ ท่านเนี้ย ต่อยกับผมปะล่ะสสเต้ลองฟังดูฮะ พี่จุดจุดจุดกล้าใส่เดี่ยวกับนักเลงแถวบางบอนไหมครับ
คำว่าใส่เดี่ยวกับนักเลงแถวบางบอนนี่คุณหมายถึงใคร อย่างนี้ ผมอะนะ

ปี น้ำหนักนี่ไม่แน่ใจ
ไม่ว่าคุณแบกผมหรือผมแบกคุณนะ

ผมนักธุรกิจนะผมไม่ใช่นักเลงผมนักธุรกิจ

แต่ผมดูคุณแล้วผมรู้สึกว่าแม่ง
หมั่นเขี้ยวตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคุณ
เป็นสอสอที่แม่งโคตรโชว์กลางเลยอะ
กลางโดยใช้อาศัยความเป็นเด็กช่าง

อ้าวบานไปถึงตรงนี้แล้วนะฮะ

นพวัสนลทิติเลิศมงคลการ
ปุ๊บางบอนครับนะฮะ

คือพูดตรงคือชวนสสเต้ต่อยว่างั้นเถอะ

คุณแตงโมนะเห็นนายมงคลกฤษเข้าไปเสนอตัว
ตามล่าหาความจริงหลายต่อหลายครั้งก็ไม่ได้สนใจอะไร
ของนายมงคลกิจนี่แหละที่ไปเม้นว่า
มีปัญหากับเด็กบางบอนมาตลอด
น้องในทีมก็ส่งคอมเมนต์มาให้ดูแวบแรกโกรธเลยโกรธมาก
ด้วยนะแล้วก็คิดเขาคงจะไปมีเรื่องกับใครนะฮะเพราะว่า
ในวันก็ไม่ได้สนใจหรือคิดจะไปมีอะไรกับในเต้ ก่อนหน้านี้
เคยเห็นนะว่าจะมาหาเรื่องในวันแต่ในวันก็ไม่ได้ให้ราคาแล้ว
ก็ปล่อยผ่านมารอบนี้เหมือนจะหาเรื่องอีกเพื่อจะสร้างกระแสอีก
มาเม้นอีกว่าคนบางบอนนักเลงเยอะนะประโยคนี้แหละครับที่ทำให้
คนบางบอนรู้สึกทนไม่ได้ครับ แม้นายเต้จะออกมาแก้ต่างที
หลังบอกว่าคนบางบอนบางคนนะฮะนะฮะแต่คนอย่างในเต้เนี่ยมันต้องเจอคนจริงพี่เขาบอกนะผมไม่ได้บอกนะนะฮะพี่ต้องเจอคนจริงครั้งนี้จึงอยากจะขอท้าในเต้ผ่านไทยรัฐนิวโชว์เลย มาต่อยกัน
โดยเป็นเป็นต่อยการกุศลนะในเต้จะเอาแบบไหนบอกมาได้เลยไม่มีปัญหาพร้อมทุกเมื่อจะไปต่อยที่พระรามเจ็บก็ได้นะหรือจะต่อยที่หน้าบ้านในเต้เลยก็ได้ยินดีเอาให้ชัดไปเลยชกมวยเป็นกีฬาจะแพ้หรือชนะไม่รู้แต่ขอให้ในเต้รับคำท้านี้ก่อนแล้วก็ไม่ต้องนะไม่ต้องมาวิทย์พื้นโชว์ด้วยนั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะก็
ท้าต่อยเต้นะ ในวันก็บอกไม่ได้ขัดข้องก็เคารพในการตัดสินใจของคุณ แต่ก็เตือนแล้วถามแล้วว่ามันจะดีไหมก็บอกว่าต่อยแบบกีฬาครับ เขาไม่ได้ระบุนี่
แล้วเขาระบุว่าอะคุณวันอยู่บำรุงนักเลงไอ้อย่างเงี้ยคือ เป็นเป็นลักษณะบุคคลต่อบุคคลถูกป่ะแต่ นี่เขาเหมา รวมเหมารวมว่าคนบางบอนนักเลงเยอะ อย่างนี้ก็หมายถึงว่าคนที่โตในบางบอนคือนักเลงหมด สุดท้ายแล้วมาแก้ข่าวว่าคนบางบอนมีนักเลงบางนี่ข่าว เรียว คน เหมือนกันเลยคล้ายๆกับเรื่องที่นำเสนอเรื่องไอ้ผ้าของไอ้บางอะนะ ๆอืม
ก่อนจะพูดอะไรควรใช้สติมากกว่านี้ ในเมื่ออยากใช้กำลังในเป็นการตัดสินในกีฬาแพ้ชนะยินดี จากพันล่าม
เจ็ดเพราะเดี๋ยวถ้าจะจัดที่บางบอนเดี๋ยวหาว่าจัดในถิ่น พระรามเจ็ดเลย ต่อยหน้าบ้านพี่เต้ผมก็ไปนะ อืม อืม
อันนี้ผมพูดอย่างนี้แพ้ชนะผมไม่รู้ ขอให้รับคำท้าก่อน
ขอให้ต่อยก่อนนะ ไม่ต้องมาวิดพื้นโชว์
สสเต้ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีทางโทรศัพท์เลยนะบอกไม่มีปัญหาหรอก
ต่อยการกุศลรับได้อยู่แล้วนะฮะก็บอกว่าเป็นกีฬาไม่เป็นไรถ้าจะมองว่าเป็นกีฬานะ
พอนักข่าวถามว่าในงานพับนกพิราบขาวทวงถามความเป็นธรรมให้กับคุณแตงโม
ถึงเรื่องคำท้านะฮะให้ต่อยกันอีกครั้ง
สสเต้ถามว่าใครจัดตอนนี้ยังไม่มีอะไรครับ